คุณผู้ชมครับในวันนี้ตำรวจได้นำตัวในวิมนะครับ
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาที่ไปก่อเหตุยิงพอสวทพิสุนโลก
แล้วก็เพื่อนร่วมงานรวมสามศพไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ตัวเขาเองก็พูดถึงเรื่องของความอัดอั้นตันใจทำงานมาทุ่มเทครับ
สิบห้า ปีที่ผ่านมาแต่ไม่เคยได้ดีและถูกตำหนิมาตลอด
จนถึงวันที่เกิดเหตุก็ยังถูกหัวหน้านั้นตำหนิก็เลยบันดาลโทษะก่อเหตุขึ้นมา

อยู่บนอยู่บนบันไดแต่จังหวะที่หันพุ่งไปพุ่งชักแล้วพุ่งพุ่งพุ่งเดียวลงมาแล้วว่ามันก็คือการชาร์จตอนนี้คือเขาสองคนเนี่ยผมยังไงผมก็รัวแล้วตอนนั้นคือตอนแรกผมมาเนี่ยผมมองเนี่ยไม่มีคน เมื่อไม่มีคนผมก็หันไปดูว่าไปอยู่ในป่าไหม พอหันกลับมาอีกทีเนี่ย ไม่มีคน
แกพุ่งมาเนี่ยผมไม่รู้นะว่าหมัดหรือ หรืออ่าแกพุ่งมาจากตรงนี้นะว่า
นายวิมสอนสุดอายุห้าสิบแปดปีในช่างไฟฟ้า
ชำนาญงานตำแหน่งในช่างเครื่องส่งถูกตำรวจคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังก่อเหตุยิงนายสานิทบุตรมางกูลผอสวทพิศนุโลก
และเพื่อนร่วมงานเสียชีวิตรวมสามศพ มีตำรวจชุดสืบสวนทั้งในและนอกเครื่องแบบกว่า ห้าสิบ นายคอยคุ้มกัน
และกั้นไม่ให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าพื้นที่ จุดแรกเป็นจุดที่นายวิมผู้ต้องหาใช้ปืนยิงนายจิราวุฒิสุเมธเมธานันท์นายช่างไฟฟ้าอาวุโส
จากนั้นไปจุดที่สองบริเวณห้องควบคุมเครื่องส่งที่ยิงนายภูมิสรันพันภูมินายช่างอาวุโส
เสียชีวิตในสภาพนั่งฟุบแอบหลังตู้ไฟภายในห้องจัดรายการวิทยุ
และจุดสุดท้ายบริเวณด้านหลังอาคารสวทพิษณุโลกที่ใช้ปืนยิงและมีดหมอแทงผอ.สวท.
ระหว่างทำแผนประกอบคำรับสารภาพนายวิมให้ความร่วมมือเจ้าหน้าที่โดยดีใช้เวลาราวสามสิบนาที
ส่วนปมเหตุเรื่องที่เกิดขึ้นนายวิมบอกว่าตัวเขาเองรับราชการที่สวทพิษณุโลกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด
ตลอดเวลา ยี่สิบห้า ปีเขาทำงานด้วยความทุ่มเท แต่กลับถูกตำหนิมาโดยตลอด
ครอบครัวของผู้เสียชีวิตเดินทางไปรับศพที่นิติเวชโรงพยาบาลพระพุทธชินราช บรรยากาศเป็นไปอย่างโศกเศร้า
จากนั้นศพของผู้เสียชีวิตได้เคลื่อนมาที่วัดคูหาสวรรค์ก่อนที่ญาติจะเดินทางไปทำพิธีรดน้ำศพพร้อมกันบนศาลาภายในวัด
ระหว่างรดน้ำศพภรรยาของนายภูมิสรันที่อยู่ในอาการโศกเศร้าก็เกิดอาการหน้ามืดและเป็นลม
ต้องให้ญาติญาติมาช่วยกันพยุงเอาไว้ เช่นเดียวกับนางวาสนาภรรยาของนายสานิต
ที่เกิดอาการเป็นลมขณะมารดน้ำศพร่างของสามี กู้ภัยต้องช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาล
สำหรับครอบครัวของผู้เสียชีวิตนั้นไม่มีใครพร้อมให้ข้อมูลเพราะยังอยู่ในอาการโศกเศร้า
โดยทั้งสามศพจะมีการฌาปนกิจศพในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ โดยพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อหานายวิมสี่ข้อหา
ฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา พยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา พกพาอาวุธปืนและยิงปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
พร้อมคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากเป็นคดีสะเทือนขวัญ
และพรุ่งนี้จะมีการฝากขังที่ศาลจังหวัดพิษณุโลกต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน